ต้นสัปดาห์วันจันทร์อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีจะลงเล่นเกมแรก

ซึ่งมองโกเลียก็เป็นเจ้าภาพในกลุ่มนี้ด้วย

ที่ไปค้าแข้งต่างแดนมาช่วยทีมนะครับ
จะเป็นใครกันบ้างเนี่ยไปติดตามได้จากรายงานครับ
ถึงแม้ว่าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้นะครับ

ที่ติดภารกิจกับต้นสังกัดในไทยลีก

ที่อาจกลายเป็นอาวุธลับให้กับทีมชาติไทย
ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครั้งนี้ได้ครับ
เริ่มต้นที่เจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
ดาวรุ่งอนาคตไกลจากเลสเตอร์ซิตี้
เคยผ่านการรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบเจ็ด

ดังนั้นเรื่องประสบการณ์ไม่น่าเป็นปัญหา
และในทวนาเมนต์นี้ก็น่าจะช่วยยกระดับทีมได้อีกมาก

อดีตเด็กปั้นของฟูแล่มวัย ยี่สิบ ปี

เบนจามินเดวิสถูกตั้งความหวังไว้มากกว่าเดิม
ในฐานะที่เคยผ่านการเล่นรอบสุดท้าย

เพื่อพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นเช่นกัน

ประกันหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย สิบเก้า ปี
รวมถึงเคยผ่านการเล่นในลีกสูงสุดของสวีเดน

ในฐานะปราการหลังคนสำคัญของทีมชุดนี้ได้ไม่ยาก

น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ
ที่โค้ชโย่งจะใช้งานในทัวร์นาเมนต์นี้ทั้ง สาม นัด

ลูกครึ่งไทยเบลเยียมจากสโมสรแซงทรูดอง
ได้รับการแนะนำจากตองกวินธรรมสัจจนันท์ว่า
มีฝีเท้าดีพอสำหรับการพิสูจน์ตัวเองในทีมชุด ยู ยี่สิบส
อย่างไรก็ตามการเดินทางที่ล่าช้ากว่าคนอื่น
แถมยังมีเวลาไม่กี่วันก่อนการตัดตัว

จะได้รับโอกาสพิสูจน์ฝีเท้ากับทีมชุดนี้มากน้อยแค่ไหน ต้องคอยติดตามกันนะครับว่าผู้เล่นเหล่านี้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพราะนี่อาจเป็นบันไดก้าวแรกสำหรับการขึ้นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต ณัฐภพ นุชนาถถ่ายภาพประชากรลีไทยรัฐทีวีรายงานครับ